มาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมกันบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ช่วยตัดสินกันหน่อยนะครับ
เกิดอีกแล้วกับเรื่องของรถเก๋งไม่ยอมหลบรถพยาบาล
รถพยาบาลเขาไปจ่อท้ายบีดแรร์ก็แล้วเปิดไฟก็แล้ว
ถึงขั้นกับเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปเรียกไปเคาะกระจกว่าให้ขยับหน่อย

ถึงแม้เรียกแล้วก็ไม่ยอมขยับให้
รถพยาบาลต้องเบี่ยงซ้ายออกไปเอง
คุณผู้ชมมีคนถ่ายคลิปเอาไปโพสต์เอาไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ เออ ตลกว่าไม่ยอมไม่นี่อะ ไม่ไปอีกอะ ไม่ไปด้วย เบอร์หมายเลขอะไรนะเดี๋ยวต้องไปเอาลงเขาว่า เออนั่นน่ะไม่

คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าหน้ารถเก่งคันนี้
คือมองเห็นชัดเจนเลยว่าก็เหลือคันนี้ คันเดียว จริงๆเหลือคันเดียว
เจ้าหน้าที่เดินลงไปเคาะกระจกขอให้ขยับ

ขยับไปข้างหน้าค่ะแต่ว่าไม่ได้เบี่ยงซ้าย
นี่คือคือทุกคันชิดซ้ายให้หมดเลยแต่ว่าคันนี้ยังชิดขวาในเลนตัวเองอยู่
สุดท้ายกลายเป็นรถพยาบาลรถฉุกเฉินที่มีผู้ป่วย

คือถ้าคันนี้หลบนะเขาไปได้เลยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเบี่ยงให้หมดแล้ว
แต่เหตุผลทำไมถึงไม่ยอมหลบให้นะครับ
เป็นนาทีเป็นนาทีตายแต่ว่าทำไมถึงไร้น้ำใจได้ขนาดนี้
รถฉุกเฉินคันนี้เนี่ยยังเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า
รถพยาบาลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา ค่ะ
ก็กำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อส่งผู้ป่วยวิกฤตไปยังโรงพยาบาล
รถคันอื่นเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเปิดทางตรงกลางให้หมดแล้ว
เหลือรถคันนี้คันเดียวไม่ยอมหลบจอดขวางอยู่อย่างนั้นคุณผู้ชม
และจุดนี้มันใกล้สี่แยกไฟแดงห่างจากโรงพยาบาลไม่กี่ร้อยเมตร
แม้ว่าคนที่มากับรถพยาบาลคุณผู้ชมเห็นต้นคลิปนะเดินไปบอกแล้วไปเคาะแล้วให้ช่วยหลบ
แต่รถคันนี้ขยับไปข้างหน้าเล็กน้อยอันนี้ไม่ใช่การหลบ
เนี่ยขยับไปข้างหน้า นิดเดียวแต่ว่า ไม่เบี่ยง ซ้าย ให้ นิดเดียวไม่ยอมเบี่ยงซ้ายให้ อะครับ
สุดท้ายรถพยาบาลต้องเบี่ยงซ้ายออกมาเองไปวิ่งบนไหลทางข้างเอง
เพื่อให้ส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล
ผู้โพสต์ระบุว่าขอให้ผู้ป่วยถึงมือหมออย่างปลอดภัยด้วยนะ
อีกแค่นิดเดียวจะถึงโรงพยาบาลแล้วดูเถอะ
ใจคอจะไม่หลบหน่อยหรือครับไม่ใช่ญาติเลยหลบข้างทางไม่ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอสนับสนุนให้มีเลนพิเศษเพื่อให้รับส่งผู้ป่วยครับนะ
และสุดท้ายเนี่ยตามพรบจราจรทางบกนะ
ถ้าคนที่ไม่หลบแบบนี้นะเขามีการเปิดไฟไซเรนแบบนี้
เปิดไฟวาบให้แล้วคันที่ไม่หลบมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ส่วนตัวผมว่าปรับแค่นี้มันน้อยเกินไปนะ
กับชีวิตคนบนรถที่เขารอความเป็นความตายอยู่เนี่ย
จริงแล้วที่เราที่เราบอกให้หลบเนี่ยเราเป็นห่วงนะคะ
เพื่อที่ถ้าเกิดว่าเกิดเขาไปไม่ทันเพราะคุณ
แล้วเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะเป็นตราบาปไปชั่วชีวิตเลยนะ

เห็นทะเบียนเห็นสีชัดเจนตำรวจดำเนินการด้วยแล้วกัน
เอาเป็นว่าคือทุกคนรีบเท่ากันแต่ว่ายังไงชีวิตก็สำคัญนะคะ
แม้จะไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่ญาติแต่ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ
เบี่ยงซ้ายขยับชิด รถพยาบาลเขาก็ไปได้แล้ว อืม